ไปดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
เหตุการณ์โกดังเก็บพลุระเบิดที่นราธิวาส
คุณผู้ชมค่ะโอ้โหเหตุการณ์นี้รุนแรงมากค่ะ
มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากกว่าห้าร้อยหลังคาเรือนนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน
ล่าสุดเนี่ยมีรายงานบอกผู้เสียชีวิตมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะเป็น สิบสาม ราย
แล้วนี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านเนี่ยเอามาเปิดให้ดูล่าสุดนะคะ
ก็จะเห็นอนุภาพของแรงระเบิด
คือแรงระเบิดแบบนี้เนี่ยทำให้บ้านเนี่ยคือพังไปทีเดียวทั้งหลังเลย
คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะคือมันรุนแรงมากจริงนะคะ

เนี่ยค่ะให้คุณผู้ชมดูเต็มกันอีกรอบหนึ่งเห็นไหมคะ
นี่คือทั้งไฟทั้งควันทั้งแรงสั่นสะเทือน
เป็นวินาทีที่โกดังเก็บพลุที่บ้านมูโนะอำเภอสุไงโกลก
จังหวัดนราธิวาสระเบิดขึ้น
ในขณะที่ช่างกำลังเชื่อมเหล็กต่อเติมชั้นวางของในโกดัง
แล้วในนั้นมันก็มีดอกไม้เพลิงมีพลุนานาชนิด
คือถ้าเป็นปริมาณคันรถเนี่ยกว่าสองคันรถสิบล้อนะคะห้าตัน

มันเป็นชุมชนด้วยนะคะประมาณสักบ่ายสามโมงเย็นถ้าจำกันได้

อันนี้จะเห็นความรุนแรงของระเบิด
ซึ่ง เนี่ยคุณผู้ชมดู

พังภาพลงมาอย่างกระทันหันเลยค่ะ
เนี่ยค่ะฝ้าเฟอร์ลงมาหมดเลยนะคะ
ประตูหน้าต่างไปหมดคุณผู้ชมค่ะ

เหตุการณ์ระเบิดผู้ระเบิดค่ะ

ตอนนี้ในบ้านคือเสียหายหมดแล้ว
มีคนตายหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้
คือที่บ้านเนี่ยพังหมดเลย
ลูกกำลังนอนอยู่ ที่บ้านไม่เหลืออะไรเลย มาลาอีกหนุ่มอะไรก็หนุ่มก็จะกินมา ที่บ้านไม่เหลืออะไรแล้ว ผู้ระเบิดค่ะ ในห้องนอนในบ้าน เสียหายหมด คลิปล่าสุดที่เปิด เผยมานี่ตอนนี้ บ้าน ไม่เหลืออะไร

นาทีหลังจากเกิดเหตุเลยค่ะ นาทีนั้นเลยก็จะเรียกนาทีชีวิตก็ไม่ ครับ
ผิดนะคะมันมันพังลงไปต่อหน้าต่อตาที่เหลือคือการเอาชีวิตรอดเพราะว่า
พังแบบนี้ไม่รู้จะถล่มลงมาเมื่อไหร่แล้วทรัพย์
สินที่อยู่ในนั้นจะทำยังไงนะเขาก็พยายามจะเอาของออกมาให้ได้มาก
สุดแล้วก็เนี่ยค่ะ เก็บ
หลักฐานไปด้วยนะว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น

มีอีกคนนึงนะคะก็คือ

ท่านนี้เป็นหนึ่งในครอบครัวผู้สูญเสีย

ของคุณยศดันัยเนี่ย
เสียคนในครอบครัวไปห้าคนด้วยกัน

แล้วก็เสียน้องสาวอีกสองคน

โกดังเก็บพลุระเบิดนี่แหละค่ะนะคะ

อีกส่วนหนึ่งก็ถูกซากประหลักหักพังของบ้านทับลงมา

คือวันนี้เล่าให้ทีมข่าวไป
ฟังไปก็ร้องไห้ไปนะคะ
คือเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพ่อเนี่ยที่บ้านอยู่ติดกับร้านเจ้าของโกดังเนี่ยนะ
เขาก็คุยกับเจ้าของโกดังตลอดเลยมีปากเสียงกันด้วย
คือเรื่องเก็บพลุนี่แหละโกดังเก็บพลุนี่แหละ
เพราะพ่อกังวลว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
พ่อเนี่ยยังเคยไปขู่เจ้าของโกดังเลยบอกว่า
เนี่ยถ้าขนพลุขนดอกไม้ไฟมาอีกจะไปแจ้งความ
แต่ดูสิคะยังไม่ทันยังไม่ทันจะไปแจ้งความเลย
เหตุการณ์ที่เขากลัวที่สุดก็เกิดขึ้นซะก่อนค่ะ
หลานผม นอนอยู่กระเด็นออกมาครับ
ที่ ที่ข้างนอกนี้ผมก็เลยอุ้มหลานออกมา

แล้วก็เห็นแม่เขาก็ติดติด กำแพงอยู่

ซีเมนทับอยู่แล้วก็ไหม้หมดเลย
ก็เห็นพ่อกับหลานอีกหลานชายอีก

แล้วก็ไปช่วยจะเอาศพพ่อออกมา
แต่ไฟมันร้อนไม่นึกว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราครับ
เพราะว่าพอกลับมาดูไม่มีแล้ว
บ้านก็ไม่มีเดินเพลิงไหม้หมดเลยครับ
ชีวิตค่ะ ครอบครัวของคุณยศดนัยนะ
คือความเสียหายจากซากปรักหักพังบ้านเรือนหรือทรัพย์สินเนี่ย
ก็อาจจะเยียวยาชดใช้ได้ส่วนหนึ่งนะคะ
แต่ความสูญเสียที่พรากชีวิตคนในครอบครัวไป
ทีเดียวห้าคนจากเหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะเกิดอะ

จะมีอะไรมาชดใช้ให้คุณยศดันัยได้

ใช่นะคะแล้วแรงระเบิดนะคะคุณผู้ชมถ้าดูความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เท่าที่ได้รับรายงานเนี่ยนะคะคือมันก็มีทั้งตลาด
บ้านเรือนของชาวบ้านในตลาดมูโนะ
ไหนจะสถานที่ราชการนะคะมีโรงเรียนมีโรงพัก
เสียหายหมดค่ะรวมแล้วเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดหลัง
อันนี้เฉพาะคนที่มาลงทะเบียนที่เขาได้รับความเสียหายนะคะ
และยอดผู้เสียชีวิตอย่างที่แจ้งค่ะล่าสุดอยู่ที่สิบสามราย
ซึ่งก็มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่มีสองรายที่ยังไม่ทราบชื่อนะคะ
อยู่ระหว่างส่งชิ้นเนื้อไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล ครับ
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดราย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิบรายและอาการสาหัสหนึ่งรายค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่ตำรวจรอให้เจ้าของโกดังเนี่ยเข้าไปให้ปากคำนะฮะ
ก็เลยมีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้นที่บ้านของเจ้าของโกดังเพิ่มเติม
ยังมีผู้อีกประมาณสองร้อยกว่ารัง ลักลอบเก็บเอาไว้ที่บ้านของเขา
แล้วมันอยู่ในย่านชุมชนนะคุณผู้ชมโอ้โหชาวบ้านบอกว่าโอ้โหดีนะที่มีการไปเจอซะก่อน
ถ้าเกิดมันเกิดเหตุซ้ำขึ้นมาอีกยุ่งเลยนะ
นะครับนะฮะตำรวจทหารนำกำลังเข้าไปตรวจสอบบ้านหลังนี้นะ
เป็นบ้านสองชั้นในตลาดมูโนะเป็นบ้านของเจ้าของโกดังที่พลุระเบิดเมื่อสักครู่นั่นแหละนะฮะ
ทางด้านของพลตำรวจตรีอนุรุษอิ่มอาบนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาสบอกว่า
จากการตรวจสอบเนี่ยโอ้โหไปเจอของกลางได้อีกสองร้อยสี่สิบสามลังกับอีกสี่สิบกระสอบนะฮะ
ทีนี้เนี่ยวันนี้ไปเจออีกหนึ่งร้อยแปดสิบกระสอบยี่สิบสองรังส่วนใหญ่เป็นประทัดลูกบอลทั้งนั้นเลยแล้วก็พลุนะครับ
คือเมื่อวานได้สองร้อยกว่ารังใช่ไหมวันนี้ตรวจสอบเพิ่มเติมได้อีก๑แปดสิบรังครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าก็บอกว่า
คือเจ้าของโกดังเนี่ยนะฮะติดต่อมามอบตัวแล้วแต่ว่ามีการโทรศัพท์มาก่อนนะ
โทรศัพท์ว่าเดี๋ยวจะมอบตัวก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาสอบปากคำนะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยเตรียมข้อสักถามเอาไว้เยอะแยะมากมาย
แล้วก็เตรียมแจ้งข้อเก่าหาแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยในรายละเอียดได้
ส่วนตัวเนี่ยได้มีการสั่งการให้ตรวจสอบเส้นทางธุรกิจนะฮะ
ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรเอามาพักตรงนี้แล้วปลายทางเตรียมส่งไปขายที่ไหน
เจ้าของโกดังต้องมีหลักฐานอย่างชัดเจนชี้แจง
ถ้าไม่มีหลักฐานแน่นอนการเก็บผู้แบบนี้มันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะฮะ
ก็อาจจะมีคดีแล้วก็ข้อหาเพิ่มเติม
นอกจากนี้เนี่ยได้มีการสั่งตรวจสอบคลังสินค้าในพื้นที่
ว่ากระทำผิดหรือเปล่าให้มีการลักลอบเก็บพลุอย่างถูกต้องหรือไม่
รวมถึงพื้นที่อื่นอื่นเดี๋ยวจะปูพรมเลยเจ็ดจังหวัดภาคใต้เนี่ย

คาดว่าไอ้กรณีการเก็บผู้ประทัดในตลาดมูโนะเนี่ย
มันน่าจะเชื่อมโยงกันกับเจ้าของนะฮะในพื้นที่หาดใหญ่
นะฮะแล้วก็ทางด้านของอำเภอสุไงโกรกของจังหวัดนราธิวาสด้วย
เดี๋ยวตอนนี้ต้องขยายผลว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ไป
เกิดเรื่องอื่นในเพิ่มเติมในพื้นที่หรือไม่
ฟังเสียงท่านผู้บัญชาการนะครับ

ไม่มาก็ออกหมายจับก็ตามขั้นตอน นี่ฮะ
แนวทางการสืบสวนจากบรรยายงานของตำรวจบอก
ว่าพลุที่เกิดเหตุระเบิดในพื้นที่ตะบนมูโนะเนี่ยนะส่วนมากแล้วเนี่ยเป็นพลุที่นำเข้าจากจีน
ครับนะฮะผ่านทางภาคเหนือและอีสานของไทย
ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่แล้วก็นำเข้ามาทางจีน
ทีนี้แล้วทยอยซื้อไว้ซื้อไว้กักตุนไว้กักตุนไว้ถามว่าเอาไปทำอะไร
จากข้อมูลคือเตรียมส่งออกไปขายที่มาเลเซียครับผ่านช่องทางธรรมชาติตามริมแม่น้ำสุไหงโกลก
เนื่องจากว่าพลุได้จำหน่ายราคาที่สูงกว่า
แล้วประเทศเพื่อนบ้านเขาต้องการใช้มากนะฮะโดยเฉพาะที่มาเลเซีย
โดยเฉพาะในเดือนหน้าคือเขามีเทศกาลวันชาติของมาเลเซียนะฮะ
คือเจ้าของกระดังก็เลยมีการสั่งพูดจากจีนตุนไว้ตุนไว้
พอใกล้ถึงเทศกาลก็เดี๋ยวส่งไปขายที่มาเลเซียก็คือเป็นการเกรงกำไร
ให้คุณผู้ชมได้ดูความสูญเสียอีกมุมหนึ่งนะคะ
ก็คือบรรยากาศการรับศพของคุณครูสองท่าน
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งลูกสาวของคุณครูเนี่ยได้บอกกับทีมข่าวบอกว่า
ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้เคยร้องเรียนกับทางโกดังแล้วนะคะ
เคยร้องเรียนกับหน่วยงานราชการแล้วแต่ว่าเรื่องก็เงียบหายไปค่ะ
จนสุดท้ายก็เกิดเรื่องเศร้าอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะที่โรงพยาบาลสุไหงโกลก
ซึ่งครอบครัวของนายสมศักดิ์ชูโชธอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมูโนะ

เป็นสองผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิด
ก็ญาติญาติวันนี้ก็มารับศพผู้เสียชีวิตเพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเพราะเสียชีวิตพร้อมกันสองท่านเลย
จากบ้านหลังที่อยู่ติดกับโกดังนี่แหละค่ะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยได้คุยกับลูกเขยของผู้เสียชีวิตนะคะนายธิรายุแสงเทียนค่ะ
ก็เล่าบอกว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยพ่อตาแม่ยายก็อยู่กันแค่สองคน
วันหยุดเนี่ยจะมีเด็กมาที่บ้านหลังนี้ค่ะ

แต่วันหยุดที่ผ่านมาไม่มีใครมานะคะ

ต้องบอกว่าโชคดีที่ไม่ได้มีเด็กมาเรียนนะคะ
ก็เลยเนี่ยค่ะไม่มีความสูญเสียมากไปกว่านี้
ซึ่งตนเองเนี่ยไม่รู้ว่ามีโกดังเก็บดอกไม้ไฟอยู่หลังบ้าน
เพราะก็ไม่ได้มีใครบอกพ่อตาแม่ยายก็ไม่ได้บอก
รู้แต่ว่าเป็นเพียงโกดังเก็บของเท่านั้น
แล้วพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยก็ไปถามกับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
โกดังนี้มีใบอนุญาตหรือเปล่า
ซึ่งทางผู้ว่าก็ตอบว่ามีเป็นโกดังที่ขายของชำ
เขาบอกว่าเรื่องแบบนี้ทางผู้ที่อนุญาตควรจะตรวจสอบให้ดีก่อน
ไม่ใช่ว่าปล่อยผ่านจนเกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะ

ก็บอกผู้ว่าก็บอกว่ามันเป็นโกดังที่ ขายของชำ
แล้วทำไมของชำทำไมถึงมันระเบิดขึ้นได้
เขาบอกว่าเออเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่ามันมีผู้อยู่ข้างใน
แล้วทำไมคุณแล้วตำรวจผมก็ถามว่าคุณอนุญาตได้แต่ทำไมคุณไม่ลงไปตรวจดู

ชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นเองเขาไม่มีความสบายใจเลย
กังวลตลอดแล้วพยายามจะสื่อสารตลอด
ว่าเขาไม่สบายใจนะที่มันมีโกดังใหญ่ขนาดนี้
ดอกไม้ไฟอยู่รอบบ้านเขา
ไม่มีใครสบายใจแต่ว่าเสียงที่เรียกร้องเนี่ย
มันไม่มีการตอบรับเลยเงียบร้องก็เรียบร้องก็เงียบ
อันนี้คือลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตจุดทูบหนึ่งดอก
แล้วก็เชิญพระสงฆ์มาประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ของสองผู้เสียชีวิตไปที่วัดชนเฉลิมเขต
เพื่อประกอบพิธีนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีกำหนดชาปนกิจจบวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคมนี้นะคะ
ขณะที่ลูกสาวคนเล็กของผู้เสียชีวิตค่ะ
คุณกัญญารัฐเปิดใจกับผู้สื่อข่าว

ว่าหลังบ้านที่พ่อแม่อยู่เนี่ยเป็นโกดังเก็บดอกไม้ไฟ
แต่ก็มีชาวบ้านบางคนเคยบอกมาเหมือนกัน

บางส่วนก็เคยรวมตัวเรียกร้องให้ย้ายออก

จนเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น
ที่ผ่านมาเนี่ยพ่อแม่เนี่ยห่วงลูกมากนะคะ
แต่ว่าตนเองกับสามีบอกว่า
คือไม่อยากให้ตนเองกับสามีมาเยี่ยม

คือห่วงเรื่องสถานการณ์ไม่สงบ

จะมาเสียชีวิตเพราะเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะจริงปกติความรู้สึกส่วนตัว

อะไรที่มันก่อให้เกิดเหตุอันตรายได้

อาจจะอยากจะให้ไปสร้าง
แล้วก็ ขอร้องหน่วยงานให้แบบช่วยดูแลด้วยนะคะ
เพราะมันก็ต้องเป็นเรื่องของการขออนุญาตถูกไหมคะ

หรือว่าการประกอบกิจการอะไรประมาณนี้
เพราะว่าชาวบ้านก็จะไม่รับทราบเลยในส่วนนี้
ทีนี้ไปดูแนวทางการช่วยเหลือเยียวยา

บ้านพังแบบบางส่วนจะช่วยเหลือเยียวยาอย่างไร
ล่าสุดทางด้านของโยธาธิการและผังเมืองของนราธิวาสครับ
ก็ทางด้านของคุณว่าศักดิ์เจิมจิมระ
ก็มีการมอบหมายให้ทางด้านของนายนิพัฒน์ทองพุบนะฮะ
เป็นผู้ควบคุมในช่างจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งจังหวัดเลยนะ
นำไปหนึ่งร้อยกว่าคนครับไปดูซิ
ประเมินความเสียหายบ้านของประชาชนที่เสียหายกันไป
คุณผู้ชมดูสิฮะมันลาบไปหมดเลยเนอะ

หลังที่อยู่ใกล้นะครับ
กรมอาชีวศึกษาเนี่ยรวมตัวกันนะฮะแล้วก็มีนักศึกษาวิชาทหารในพื้นที่เข้าไปช่วยเก็บซากปรักหักพังบ้านเรือนของประชาชนด้วย
ก็มีการเตรียมความพร้อมที่จะก่อสร้างบ้านกันใหม่ทดแทนหลังเก่าที่เสียหายกันไป
แต่ว่าต้องมีการประเมินแล้วก็หางบประมาณในการมาช่วยเหลือกันก่อนนะครับ
รู้สึกเป็นห่วงพี่น้องที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้
ไม่เหลืออะไรเลยแม้กระทั่งบ้านที่อยู่เออไปหมดเลย
ก็เลยทำยังไงได้ก็มีกำลังของนักเรียนนักศึกษาของกรมอาชีวะ
ในพื้นที่ก็เลยต้องระดมมาช่วยกันนะ
รวมทั้งนักเรียนนักศึกษาวิชาทหารด้วย
ก็จะไปช่วยกันขนย้ายเข้าของไปซ่อมแซมบ้านเดินสายไฟให้ใหม่
ทำซ่อมอุปกรณ์อุปกรณ์ไฟเพราะว่านักเรียนเขาก็เรียนกันมานะครับ
รวมทั้งเรื่องของเครื่องมือในการประกอบอาชีพต่าง
เพราะว่าจุดนี้ก็มีร้านค้าที่เขาเอาไว้ทำมาหากินกันด้วย
ส่วนตอนนี้เนี่ย ภายนอกเนี่ยทานน้ำใจจากด้านนอกนะฮะก็หลั่งไหลเข้าไป
ช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุที่นี่กันอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดเรื่องของผู้นะฮะนะครับ
ก็คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นไปแล้ว
เบื้องต้นทางผู้บัญชาการทหารบกครับได้สั่งการให้แม่ทัพภาคที่สี่
ระดมสรรพกำลังทางด้านของทหารไปช่วยเหลือประชาชน
เหนือจากกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเมื่อสักครู่
ก็มีทหารเข้าไปช่วยด้วยจากทัพภาคที่สี่
ตอนนี้มีผู้พักอาศัยอยู่ประมาณสามครอบครัวทั้งหมดสิบเก้าคน
แล้วก็มีหน่วยงานต่างไปเยี่ยมไปพูดคุยไปให้กำลังใจ
เอาข้าวของเครื่องใช้ไปให้นะฮะแล้วก็ไปช่วยเหลือในเบื้องต้นกันอย่างต่อเนื่อง
ทางด้านของกองอำนวยการร่วมศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยของอำเภอสุไหงโกลก
ก็มีการเชิญชวนเชิญชวนขึ้นหน้าจอเลยนะฮะ
เก้าศูนย์ห้า สาม หกหกหนึ่งสองสอง ศูนย์ คุณผู้ชมแคปไว้ถ่ายไว้จดไว้ก็จดได้
แล้วก็ช่วยกันได้คนละไม้คนละมือครับในการที่จะไปเยียวยาเขาแล้วก็ช่วยหาบ้านให้เขานะครับ
ส่วนใครที่สะดวกเป็นสิ่งของก็ได้ครับ
ทางกองอำนวยการต้องการพวกข้าวของเครื่องใช้นะฮะสบู่ยาสีฟันแปลงสีฟัน
แชมพูสระผมผ้าอนามัยแพมเพิร์ตของเด็กแล้วก็นมกล่อง
แล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของใช้ส่วนตัวก็สามารถที่จะส่งไปบริจาคได้เหมือนกัน
ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนางสาวรัชดาธนาดิเรก
บอกว่าตอนนี้รัฐบาลเองก็ได้จัดชุดเจ้าหน้าที่ช่างลงไปตรวจสอบบ้านบริเรือนให้กับประชาชนแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะประเมินความเสียหายกันต่อไปแล้วก็นำไปสู่ขั้นตอนการเบิกเงินเยียวยา
เบื้องต้นเงินตรงนี้จะมาสองส่วนคุณผู้ชมครับนะฮะกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย
แล้วก็เงินจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอันนี้เป็นสองส่วน
หลังจากประเมินเสร็จผ่านกระบวนการก็จะเอาเงินสองส่วนนี้ไปช่วยเหลือรวมกันกับเงินที่ประชาชนบริจาคมานะครับ
ในส่วนกรณีที่มีผู้เสียชีวิตนะฮะก็จะมีเรื่องของค่าทำศพรายละห้าหมื่นบาท
แล้วก็มีเงินทุนเลี้ยงชีพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละสามหมื่นบาทในส่วนของกรณีบาดเจ็บ
แยกเป็นบาดเจ็บสาหัสอีกรายละ สามหมื่น บาดเจ็บทั่วไปรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
กรณีบ้านเรือนเสียหายถ้าเสียหายเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เยียวยาหลังละ สองแสนสามหมื่น บาท
ถ้าเสียหายนะฮะระหว่าง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเยียวยาหลังละ เจ็ดหมื่น บาท
ถ้าเกิดน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยียวยาหลังละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ส่วนเงินช่วยเหลือจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็แยกเป็นกรณีบ้านเสียหายทั้งหลังนะฮะ
ทั้งหลังเลยจ่าย สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ส่วนเสียหายบางส่วนก็ประเมินตามความเสียหาย
ก็เดี๋ยวจะให้ไปตามสัดส่วน ส่วนกรณีที่ประสบเหตุจนเสียชีวิตให้รายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะฮะแต่ถ้าเป็นหัวหน้าครอบครัวก็จะจ่ายเพิ่มอีก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทก็ทบเข้าไป อันนี้เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่คงจะ
มีการชี้แจงกันต่อไปด้วยนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พาคุณผู้ชมไปดู